คุณผู้ชมครับวันนี้พระพุทธอิสระได้เดินทางไป

เรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ของภูมิในการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ
ที่ให้พระธรรมชโยนั้นอาบัติประราชิกครับ
พระพุทธอิสระเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อย

ป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือปปชเพื่อทวงถามความคืบหน้า

ให้ตรวจสอบพฤติกรรมของนายพนมสอนศิลป์
ภูมิในการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
รวมไปถึงกรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ส่งเรื่องให้ปปชพิจารณากรณี
สำนักงานพระพุทธศาสนา

ตามพระลิขิตของสมเด็จพระยานสังวร
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคิปสังคปรินายก

พ้นจากความเป็นพระพิสุก
ในกรณียักยอกทรัพย์สินของวัด
และอวดอุตริมนุษยธรรม

ของสพเมืองปฐุมธานี

ดี เอส ไอ ส่งถึงปปช.

ผู้ช่วยเลขาธิการปปชระบุว่า

ระหว่างการรอให้คณะอนุกรรมการไต่สวน

โดยคาดว่าจะใช้ระยะเวลาอีกไม่นาน
ส่วนสำเนาที่ตำรวจขอมานั้นจะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้ตามคำร้องขอครับ